มาดูความน่ารักน่าชังมายิ้มกันต่อค่ะ
น้องเนล่าค่ะลูกสาวโอ้โหวัยเก้าเดือนของพี่นัทเทพ
คุณผู้ชมวันก่อนพี่นัทเจมส์เขาบวงสวงใช่ไหม

ริง คือน้องมารับพ่อ
คือตึกแกมมี่อยู่อโศกใช่ไหมคุณผู้ชมมันใกล้สถานทูตอเมริกา

คือเขามารับคุณพ่อแป๊บเดียวแล้วน้องเพิ่งตื่นดูดิ

แล้วที่สำคัญคุณนัทเขารู้งานมากเลย

จับถ่ายรูปเลยล่ะเออฝากเนื้อฝากตัวไว้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ

ถ้าน้องเนล่าไปอยู่เมืองนอกจริงแล้วจะได้ดูความน่ารักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะล่าสุดคุณนัทเทพบอกเลยนะคะว่าตอนนี้
เตรียมทำช่องยูทูปให้ลูกสาวแล้วนะคะ

น่าหยิกคือเราดูไกลเลยอะ
หน้าหยิกหน้าหยอกมากจริงไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ก็พอดีเขาก็มารับผมไง
ตอนนี้เขาก็นึกว่าเสร็จแล้วก็เลยพาขึ้นมาด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

เป็นเด็กนิ่งครับชอบมองชอบดูแล้วก็แบบ
แต่จริงเราก็พูดนะถ้าเกิดเริ่มสนิทเขาก็จะอ้อแอเริ่มคุยอะไรอย่างนี้
หลายคนจะเข้าใจว่านัทจะไปแล้วอะไรอย่างนี้
ยังครับก็จริงตอนแรกเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ยังไง
เราก็เลยแพลนไว้ว่าอาจจะปีสองปี
เพื่อจะได้ภาษาแล้วก็กลับมาอยู่เมืองไทย
จริงแล้วก็คือหลักเราอยากถ่ายเก็บไว้ดูพัฒนาการเขาด้วยแล้วก็
ด้วยความที่เราเลี้ยงลูกเองอะไรอย่างนี้เราก็อยากจะนำเสนอวิธีการเลี้ยงลูกในแบบคนรุ่นใหม่
ถอดเสื้อซิโพซิ อันนี้เน้นลูกครับไม่เน้นพ่อแม่ ค่ะเน้นลูกนะคะอืมแต่พ่อแม่ แต่ลูกเขาน่ารักจริงๆ นี่ตาม ไอ จี ของน้องเนล่าอยู่นะเขามี ไอ จี ของ
เขาเองชื่อน้องเนล่าน่ารักมากจะได้เห็นหลากหลายอิริยบทเลยแหละ